มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะฮะก็ตำรวจเขา ควบคุมตัวได้ก่อนนะครับ

วันนี้ตำรวจควบคุมตัวได้เมื่อช่วงสายสายนะครับ
เกือบเก้าโมงเช้านะครับพร้อมกับ
ระเบิดไปบอมสิบแปดลูก แถวแยกปทุมวันนะฮะตอนที่สายตรวจของสน.สิบแปดลูก ปทุมวัน
ไปเจอผู้ชายคนนี้ท่าทางมีพิรุษไปสอบถามพูดจาวกวน
ก็เลยขอตรวจค้นเพราะว่าเขาสะพายย่ามนี่ฮะ
ย่ามใบนี้ไหมฮะเขาสะพายย่ามมาปรากฏว่าด้านในโอ้โห
เป็นไปร์ทบอมสิบแปดลูกนะฮะหรือว่าสิบแปดแท่งเนี่ยฮะเป็นลักษณะแท่งๆแบบนี้นะครับ
ต่อวงจรครบมีดินระเบิดด้วยนะครับ แล้วก็ไปตรวจเพิ่ม
มีรถกระบะนะฮะรถกระบะต้องสงสัยเนี่ยนะฮะก็ไปตรวจเพิ่มเจอพวกอาวุธปืนอีกนะครับ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วไปบอมสิบแปดแท่งนี้เนี่ย
ต่อวงจรครบมีดินระเบิดพร้อมใช้งานรัศมีทำลายล้าง สามถึงห้า เมตร

คือถึงแก่ชีวิตได้นะฮะถ้าเกิดการนำไปใช้นะครับ
แต่ไม่พบพวกการบรรจุสะเก็ดระเบิดชนิดอื่นนะฮะเป็นพวกดินระเบิดอย่างเดียว

นี่ฮะสายตรวจของสนปทุมวันวันนี้ไปเจอตอนออกตรวจแถวแยกปทุมวันนะครับ
ดินดำเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นดินระเบิดแรงดันต่ำ มีวัตถุ คล้ายปืนแก๊ปนะเป็นองค์ประกอบครบ
มีปืนไทยประดิษฐ์ทุกอย่างนะฮะมีดินปืนนะครับมีลูกกระสุนเหล็กที่ทำขึ้นเอง
มีแก๊ปในการจุดระเบิดลำกล้องไม่มีเกลียวนะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ย
ให้การวกวนแต่ว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเขาชื่อนายพิเชษนามสกุลขุนกำแหงอายุสี่สิบสามปี

ที่เหลือให้การวกวนหมดนะครับเดี๋ยวต้องไปเร่งสืบสวนหาที่มาที่ไปของอาวุธเหล่านี้ต่อไปนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับช่วงเวลาที่กำลังตรวจสอบผู้ชายคนนี้เนี่ย
สายตรวจสอนอปทุมวันตรวจค้นเพิ่มเติมในย่านแถวนั้นก็ไปเจอรถกระบะคันนี้นะครับ
ขับแบบสายไปสายมาต้องสงสัยก็เรียกหยุดตรวจนะฮะ
แล้วก็ตรวจค้นด้านในก็เจอพวกสิ่งของต้องสงสัยเพิ่มเติมอีก

เดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลกันต่อนะครับเพราะว่าแหมพรุ่งนี้จะมีการชุมนุมใช่ไหม
โมงเย็นนัดชุมนุมแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขายืนยันอยู่แล้วว่าเขาไม่มีเรื่องของอาวงอาวุธ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีพวกมือที่สามเข้ามาหวังปั่นป่วนก่อเหตุสร้างสถานการณ์หรือเปล่า

คุมตัวได้ก่อนก่อนที่มันจะเกิดเหตุอะไรที่มันร้ายแรงขึ้นนะคะ ครับ